มีสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกัน

แต่สามีขายไปนะคะทะเลาะกันใหญ่โต
จนภรรยาหนีออกจากบ้าน

ควักปืนขึ้นมายิงพันรยาเสียชีวิต

การยิงเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บนถนนเลย

เขาสวนกันแล้วเขาก็เลยเรียกมา

และสรุปสุดท้ายก็เกิดเป็นเหตุโศกนาฏกรรม

ถนนนี้คือถนนทางเข้าโรงโม่หินเพชร

พบศพนายสวัสดิ์ทัพใจหาร
อายุสี่สิบสองปีค่ะทำงานเป็นรอปภ.

ขมับด้านซ้ายนอนเสียชีวิต
เกยอยู่กับศพของพันรยา

หงเวียงจันทร์อายุสามสิบสองปี
นางสาวกันนิกาทำงานอยู่ที่โรงโม่เดียวกัน

คือมีรอยกระสุนทะลุเข้าที่ด้านใต้คาง

รวมสองนัดพบปืนจุด

ตกอยู่ข้างศพของผู้เป็นสามี
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ

ไปเจอจดหมาย

มีวัวอยู่ยี่สิบเก้าตัวยกให้ลูกสาว

เอาวัวไปขายเอาไปใช้หนี้ของตัวเอง

ผู้ตายไม่เคยบ่นอะไรให้ฟังเลยนะและไม่
คิดว่าจะเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวค่ะ

ตำรวจสอบสวนเพื่อนบ้านบางคนเนี่ยนะคะ

บอกว่าน่าจะเกิดจากเรื่องนี้

นายสวัสดิ์ผู้เป็นสามีขายวัวไปสองตัว
ฝั่งพันรยาไม่พอใจทะเลาะกันแล้วก็หนีไป
นายสวัสดิ์เลิกงานขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับพันรยา

นายสวัสดิ์ก็เลยเรียกภรรยามาคุยกันมาเคลียร์กันมาตกลงกันกลางถนน

ก็เลยใช้ปืนของตัวเองซึ่งเป็นปืนที่โรงโม่มอบไว้ให้ใช้งาน
เพราะสามีนี่เป็นรอปภ.
ยิงนางสาวกันนิกาไปสองนัดจากนั้นลงไปกอดร่างของภรรยาด้วยความเสียใจ
แล้วก็เลยตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงเข้าที่ขมับของตัวเอง
เสียชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ
สองคดีนี่ลักษณะคล้ายกันเลยนะ
สามีง้อพันรยาแล้วไม่สำเร็จ
ค่ะ ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวนี้เขาง้อด้วยมีดอิโต้
ง้อด้วยปืนแล้วหรือไรนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้รักรุนแรงนะคะ
ง้อไม่สำเร็จก็ฆ่าแกล้งกันเป็นสองคดี
ที่นำมาฝากเตือนใจเตือนสติคุณผู้ชมสำหรับ